นักเตะของมหาวิทยาลัยน้อยกรุงเทพในเกมไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนส์ลีกโซนล่างเกมแรกเดิมทีตอนแรกๆเนี่ยนะครับหลายคนก็ทราบแค่ว่าเย็บยี่สิบสี่เข็มอันนั้นก็เยอะแล้วนะครับแต่หลังจากที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต ก็ทำ ซี ที สแกนเพิ่มเติมพบว่ามีกระดูกบริเวณใบหน้าเนี่ย
ร้าวด้วยนะครับแล้วก็มีเลือดตกอยู่ในช่องโพรงจมูกเล็กน้อยจากนี้ก็ต้องรักษาอาการแล้วก็ประเมินสภาพแผลอย่างใกล้ชิดเมื่ออาการบวมของแผลลดลงอาจจะมีการทำศัลยกรรมตกแต่งบริเวณแผลต่อไป สุภสรรก็ต้องพักฟื้นอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนนะครับ
ถึงจะกลับมาลงแข่งขันได้ครับ ส่วนอิสเรศน้อยใจบุญก็ติดต่อไปขอโทษคู่กรณี
อย่างสุภสรรนะครับพร้อมกับยอมรับคำผิดเลยนะครับตรงนี้เพียงผู้เดียวแน่นอนครับ
กับการกระทำในครั้งนี้ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐก็ได้พูดคุยกับตัวของอิสราเอลเองก็บอกว่า
ก็มีการรับคำขอโทษจากนี้ก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
แล้วก็ตัวเองต้องเดินหน้าต่อมีอะไรทำก็ทำแต่ขณะนี้ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
รอสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วค่อยมาลุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐนะครับสอบถามไปยังทางร้อยตำรวจเอกเกียงไกร
เสวดสมบูรณ์นะครับรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรธัญบุรี
ก็ได้เปิดเผยว่าได้ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งกับทางอิสราเอลไปแล้ว
ขณะนี้ก็ต้องรอเอกสารไปถึงอิสราเรศเพื่อยืนยันให้เจ้าตัวรับทราบ
แล้วก็เข้ามาสอบปากคำกับตำรวจต่อไปครับ